คุณผู้ชมครับมาดูเหตุน้องเมียกับพี่เขยกันบ้างครับ
น้องเมียเป็นนุ่มวัยสิบแปดปีชาวจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งเมาเหล้าแล้วก็มีปากเสียงกับผู้เป็นพ่อ
คือน้องเมียก็พาเพื่อนมากินเหล้าที่หน้าบ้าน
ปรากฏว่าพ่อก็ออกมาดุ
บอกว่าทำไมพาเพื่อนมากินเหล้าแบบนี้เสียงดังแบบนี้
ลูกชายไม่พอใจพ่อเถียงกับพ่อทะเลาะกับพ่อ
แต่ว่าพี่เขยเข้ามาพยายามห้ามปราม
แล้วก็มีการทะเลาะกับน้องเมียแทนคือเปลี่ยนคู่ไง
จากพ่อลูกก็เปลี่ยนคู่มาเป็นน้องเมียกับพี่เขยทะเลาะกันแทน
ท้าดวนกันจนมีการใช้อาวุธมีดมาแทงกัน
จนพี่เขยนั้นเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลพไทยบรินอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งตำรวจได้ควบคุมตัวหนุ่มวัยสิบแปดปี
ชาวบ้านโคกงิ้วมาสอบปากคำและดำเนินคดี
หลังจากเขาใช้อาวุธมีดปลายแหลมแทงนายตานศรีเพชรอายุ สามสิบเก้า ปีพี่เขย
บริเวณหน้าท้องรวมสามแผลจนไส้ทะลักและเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาเกือบตีสองของเมื่อวานนี้นะครับ
โดยผู้ต้องหาวัย สิบแปด ปีรายนี้สารภาพนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาได้พากลุ่มเพื่อน ห้าถึงหก คนมานั่งดื่มสุราที่บ้าน
จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืนเศษ
พ่อของเขาซึ่งนอนอยู่ในบ้านก็ออกมาต่อว่า
เรื่องที่พาเพื่อนมาดื่มสุราเสียงดังกันที่บ้าน
ทำให้ตัวเขาเองไม่พอใจพ่อครับก็ตะโกนต่อว่ากันเสียงดัง
จากนั้นเพื่อนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ต่อมานายตานพี่เขยซึ่งพักอยู่ที่บ้านอีกหลัง
ห่างกันไปสิบเมตรได้ยินเสียงดังโวยวาย

แล้วก็มาที่เกิดเหตุก็เห็นว่า
ผู้ต้องหาซึ่งเป็นลูกกำลังทะเลาะกับพ่ออยู่
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นพ่อตาของเขาใช่ไหมฮะ ค่ะ
พี่เขยก็เลยเดินมาต่อว่าผู้ต้องหา
ซึ่งขณะนั้นทั้งตัวผู้ต้องหาเองก็เมาสุรา
พี่เขยเองก็เมาสุราเหมือนกันคุณ
คือเมาทั้งคู่มาเจอกันเลยมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
และเกิดการท้าทายกันขึ้นหยิบอาวุธมีดออกมาดวนกัน
จนกระทั่งมีการแทงกันเสียชีวิตในที่สุดนะครับ

ผมเลยผลักออกว่าอย่ามายุ่ง ไปไหนก็ไปผมบอก
เขาว่าเอ้ามึงพูดอะไรเงี้ยกู
ว่าเอ้าพูดอย่างนี้เราเป็นไร
ทีนี้ผมจับกระทะขึ้นมากระทะอยู่หน้าบ้าน
จะตีแกปุ๊บแกแกว่าเดี๋ยวรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวเอามีดก่อน

วิ่งเข้าหาแกฟันผมฟันผิด ฟันรอบแรกฟันผิด

ไปนิดนึงฟันรอบสองโดนแขนโดนด้าม

รอบต้นที่สามฟันแล้วผม

มืออ้อมไปแทงแล้ว พอลุกขึ้นได้ก็เสียบครับ

ซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ต้องหา

เผยว่าในวันเกิดเหตุเธอและสามีเข้าบ้านแล้วแต่สามีได้ยินเสียงดังที่บ้านพ่อ

ก็เพราะว่าน้องชายกำลังทะเลาะกับพ่ออยู่นะครับ
แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามน้อง
แต่ด้วยความที่ทั้งสามีและก็น้องชายของเธอ

จึงเกิดการทะเลาะกันและท้าทายกันขึ้น

กระทั่งสามีของเธอถูกน้องชาย
ใช้มีดปลายแหลมแทงสวนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับ

ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ